ฟ้านอกจากจะระวังเรื่องน้ำท่วมต่างแล้วเรื่องฟ้าผ่าคุณคิง

โดยเฉพาะคนที่อยู่บริเวณกลางแจ้งเราเตือนตลอดไม่ว่าจะเป็นการเดิน
หรือคนที่มักจะต้องออกไปทำนากลางทุ่ง
อันตรายมากเกิดเหตุฟ้าผ่าเปรี้ยงจนมีคนเสียชีวิตอีกแล้วค่ะที่ศรีสะเกษ
นี่คือสภาพของผู้ตายนะคะคุณผู้ชมคะเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะ
ของสพห้วยทัพทันพอได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบดู
ตรงบริเวณนี้นะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลผักไหมค่ะอำเภอห้วยทับทัน
ผู้เสียชีวิตทราบชื่อต่อมาคือนายศูนย์ตรีแก้วอายุหกสิบสี่ปี
เขาเป็นสมาชิกสภาของอบตกล้วยกว้างด้วยนะคะอยู่ริมคันนา
สภาพศพนี่คือใส่แว่นตาท้ายทอยมีรอยไหม้เกรียม
เสื้อผ้าหมวกเนี่ยขาดดุดรุ่ยเลยค่ะถูกไฟไหม้
รอบเครื่องสูบน้ำก็เห็นพบกระติกน้ำและมีดปังตอด้วยด้วยหนึ่งเล่ม
ครอบครัวเนี่ยก็โศกเศร้าแล้วค่ะเจอผู้เสียชีวิตแบบนี้
แต่อีกคนนึงอีกคนนึงคือภรรยาคือคนที่ออกไปด้วยกัน

นางดาวเรืองตรีแก้วอายุหกสิบสามปีเล่าแบบนี้บอกว่า
ตัวเธอกับสามีเนี่ยเอาเครื่องสูบน้ำไปสูบน้ำเข้านา
เพื่อจะดำนาปลูกข้าวจริงตอนนั้นฝนยังไม่ได้ตกด้วยซ้ำนะคุณคิง
แต่ฟ้าแค่มืดครึ้มก็ยังบอกอยู่ว่าเดี๋ยวจะไปถอนกล้าหน่อยนะ
เตรียมปักดำปักดำนาตอนเดินห่างออกไปได้ประมาณสิบเมตร
เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงฟ้าร้องหนึ่งครั้ง
แล้วต่อมาด้วยเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าฟ้าผ่าอะไร
รู้แค่ว่าตัวเธอกระเด็นคุณคิง

กระเด็นเหมือนมีแรงผลักลงไปจนล้มลง
เจ็บจี๊ดถึงคั่วหัวใจหมดสติไป สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเลยค่ะ
ขึ้นมางงสามีหายไปไหนทำไมไม่มาช่วย
ปรากฏสามีนอนเสียชีวิตแล้วค่ะ
เฮ็ดอีหยังอยู่หน้าครับ สูบน้ำดำหน้า ครับมันเพิ่นถือมีหยังมีแหวนมีหยังบ่แหวนนาฬิกา ก็บ่มี ครับกับมีหยังอีกครับที่มันเป็นสแตนเลสที่เป็นเหล็ก แว่นตา เพิ่นนั่งนั่งอยู่กันแท้ นั่งสูบยาอยู่กันแท้มันช่วงที่มันไปสูบน้ำมาสิดำนา แม่ มี แต่เครื่องสูบน้ำอยู่ใกล้ๆเรา ตำนาละกับเวตา ตำนาละ นั่งสูบยา เปลี่ยงลงมานี่คือ คือแม่กับกระเด็นน้ำบ่ แม่ก็ออกไปไกลเราก็เด่นอยู่ทางพูน ตัวเธอเองกระเด็นออกไปไกลเลยนะ เนี่ย ครับ

ก็คงได้รับแรงจากแรงที่ฟ้ามันผ่าลงมาเปรี้ยง

ตำรวจนะคะก็บอกว่ายังไงก็คาดการณ์แน่นอนว่า
ผู้ตายเนี่ยคงไปสูบน้ำช่วงจังหวะฝนฟ้าขนอง
ฟ้าผ่ามาตรงเครื่องสูบน้ำก็เลยโดนตัวผู้ตาย
ชนสูตรพลิกศพแล้วญาติไม่ติดใจหาสาเหตุการตาย
เวลาฝนตกฟ้าขนองให้อยู่ในที่กำบังที่ปลอดภัยนะครับ